พิเศษครับแล้วก็มีการย้ายมาให้บริการภายในประเทศที่อาคารสองแต่ว่าหลายคนก็บ่นมาเหมือนกันว่าการปิด
บรรยากาศที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเช้านี้นะคะเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
มีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันอย่างหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางท่าอากาศยานดอนเมืองได้มีการประเมินว่า
วันนี้จะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันมากที่สุด
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนั่นเองค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่มีเป้าหมายเพื่อเดินทางออกสู่ต่างจังหวัด
ทั้งท่องเที่ยวและกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว
ยังคงหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ทั้งนี้ประชาชนรู้สึกแปลกตากว่าการเช็คอินครั้งนี้
ต้องย้ายมาที่อาคารสองแต่ก็ยอมรับว่าสะดวกสบายกว่าอาคารหลังแรกค่ะ

ดูแปลกหูแปลกตานะคะเพราะว่า
คนเยอะมาก
ระบบการตรวจสัมภาระแบบใหม่อาจจะทำให้ล่าช้ากว่าเดิม
ครับระบบใหม่ก็ดูเหมือนดูเหมือนจะเร็วนะครับ
แต่ต้องมารอช่วงสแกนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลา
ก็เลยทำให้เรากลัวว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ถ้าเครื่องสแกนมีเยอะมากกว่านี้ก็น่าจะ
ทั้งนี้บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอทประเมินว่า
วันนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางสูงสุดประมาณ เก้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน
จาก หกร้อยห้าสิบเก้า เที่ยวบิน
สูงกว่าเมื่อวานนี้ที่มีผู้โดยสาร เก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คน

จะมีผู้โดยสารเดินทางไปและกลับใกล้เคียง หนึ่ง ล้านคนค่ะ
และเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน
ท่าอากาศยานดอนเมืองได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่อีกเท่าตัวประจำ
ตามจุดต่างๆของท่าอากาศยาน
โดยเฉพาะจุดเช็คอินและประชาสัมพันธ์
เนื่องจากว่าประชาชนบางส่วนยังสับสนจุดเช็คอิน
และตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกไว้ที่อาคารสองชั้นสามค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการส่วนใหญ่นะคะ
มองว่าพอใจกับอาคารหลังใหม่นี้ค่ะ
แต่ว่าระบบเช็คอินนะคะยังสร้างความสับสน
และอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าไปบ้างนะคะ
ดังนั้นจึงแนะนำประชาชนที่จะเดินทางในวันนี้
ควรเผื่อเวลาเดินทางไว้อย่างน้อย สอง ชั่วโมงค่ะ
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ